ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับบางทีชีวิตก็ไม่เป็นไปอย่างที่เราอยากจะให้มันเป็น
ครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับ
พวกเขามีชีวิตที่ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา
มีรถเป็นทั้งภาษณะพาไปทำมาหากินเป็นทั้งที่หลับนอน
พ่อแม่ก็ต้องกระเตงลูกไปทุกแห่งทุกคนที่เขาไปทำมาหากิน
ทำให้ลูกไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ
พวกเขาจะรู้สึกอย่างไรไปชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ
ใช้ชีวิตบนรถหลายกว่าอยู่บ้านครับ

บางทีก็เจ็ดมื้อสิบมื้อเข้าบ้านเที่ยหนึ่งครับ
ลำบาก เวลาฝนตกมันฝนมันก็สาดเข้ามันลำบากกว่าเก่าจ้า
รถนี่เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งเครื่องมือหากินครับ
เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตครับ
ครอบครัวผมก็มีอยู่หกคนครับ

มีอายุได้สิบเจ็ดปีครับ

แล้วก็แฟนนางลังครับ

อายุ สี่สิบสอง ปีครับ
อาชีพขายลูกโป่งอัดแก๊สครับ
ขายได้มาสิบกว่าปีแล้วจ้ะ
รายได้คันมื้อมันขายได้มันก็ได้มื้อละพันกว่า

ซื้อลูกโป่ง เหลือนั้นก็เติมน้ำมัน ซื้อข้าวพวกน้ำ
ค่ะ ลำบากที่ว่าอยู่บ้านบ่มีไฟใช้
การบ่มีไฟลำบากอยู่ครับ
นอนก็นอนฮ้อนๆครับ
ตอนนี้ผมก็ใช้ไฟจากรถครับ
ก็ดีเพราะมันมีแสงสว่างหน่อยหนึ่ง

ลงไปเบิดแล้วครับเบิดแล้วก็บ่มีทุนอีก

หนี้ทั้งเบิดเจ็ดหมื่นครับ ตอนนี้ค้าง
อยู่ห้างวดครับ ผมก็คิดว่าจะขายโป่งแหละครับ
หาเงินส่งงวดรถครับ
เวลาออกไปขายก็ออกไปขายตามงานวัดครับ
ไปนำกันล่ะครับเบิดทุกคนครับ
ขายของบางที่ก็ได้บางที่ก็บ่ได้ครับ
บางเที่ยนี่ก็ขาดทุน
ช่วงหน้าฝนนี่ก็ฝนตกก็บ่ได้ขายเลยครับ

นำบ้านครับอ้อมบ้านครับ ปงบ่จ้า ปงบ่จ้า ปงบ่จ้า ปงบ่จ้า ท้อค่ะ บ่มีกำลังใจจะขายของแล้ว

การใช้จ่ายก็บ่พอ งวดรถก็มา

Hat

จั่งบ่มีงานซี้ก็ไปหาไต่ปลา

ครอบครัวก็คืออด
อยากเห็นพ่อแม่สบายบ่ต้องเหนื่อยลำบาก
ถึงทุกมื้อนี้จ้ะ อยู่แบบ

บ่ได้ลำบาก แค่ขอครอบ

ผมคือครอบครัวครับ สู้ได้ทุกสถาน
การครับ มันจะลำบากปาน
ใดก็ยังสู้ได้ครับ บ่เคยท้อครับ ท้อก็สิสู้ต่อไปอีก สู้จน ลม

ครับ ตอนนี้เป็นห่วงนำรถ ถ้าบ่ไปส่งเขาสิมาหยุด

ก็ต้องขอไฟแนนซ์ไว้

ว่าอุกของผู้เป็นพ่อและแม่นะครับ
จักก้อน ผมก็อยากมาใช้หนี้ครับ
เดี๋ยวอยากใช้หนี้แล้วผมก็สิซื้อที่ให้เฮ็ดบ้านให้ลูกอยู่ครับ ให้ครอบครัว

โดยเฉพาะผู้เป็นพ่อ ซึ่งเป็นผู้นำของครอบครัว
เขาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวนั้นรอด

คืออีกวิธีหนึ่งที่พวกเขาจะพาครอบครัวมาใช้โอกาสแก้วิกฤตในชีวิตด้วยกัน
ครอบครัวของคุณพ่อสมยศจากจังหวัดนครราชศรีมา
อยู่บนเวทีแห่งนี้แล้วครับพ่อสวัสดีครับ
แม่ล่างสวัสดีครับ สวัสดีเด็ก
นะลูกนะ ขออนุญาต
ก็คืออีกวิธีหนึ่งที่พวกเขาจะพาครอบครัวมาใช้โอกาสแก้วิกฤตในชีวิตด้วยกัน

เป็นหัวเบี้ยวหัวแรง
ก่อนที่ลูกจะโตครับ
เมื่อก่อนพ่อพ่อหล่อทำอาชีพอะไรครับ

โป่งแล้วตอนที่ไม่มีรถขายกันยังไงครับ
ก็ไป สำล้อเครื่องครับ สำล้อ
ก็ลูกผมเริ่มจะโตแล้วครับก็เลยมาดาวน์ครับ
และสำล้อเครื่องมันก็คงขายได้แค่ในระแวกใกล้

ก็จำเป็นที่จะต้องออกรถคันนี้มา
รถนี้เป็นรถมือสอง

ไม่รู้กี่มือแล้วดูสภาพแล้วอะ

สองหมื่นห้าครับ สองหมื่นห้า
ไม่ใช่ให้เขาหมดเลยนะครับ

ก็คือเท่าแก่เขาให้ดาวน์รถคันนี้มา

ไม่ใช่ครับเป็นรถบริษัทครับ

นี้ผมส่งมาหมดแล้วครับ
แล้ววันนี้ไม่มีทุนครับก็เลยเอารถไปเข้าอีก
คือรถคันนี้ผ่อนไปหมดแล้ว
แต่พอไม่มีทุนที่จะไปซื้อของมาขายอีกเนี่ย
ก็ต้องเอารถคันนี้ไปเข้าไฟแนนซ์ใหม่
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นหนี้อยู่

รถคันนี้มีความสำคัญต่อครอบครัวเรายังไงบ้างครับ
เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งที่หลับนอน

เพื่อไปทำมาหากิน ครับผม

เพราะไม่มีไฟครับบ้านไม่มีไฟ

ชาร์จหน้ารถแล้วก็เอาไปใส่ไฟหน้าครับ
เพราะฉะนั้นพ่อเวลาที่พ่อใช้ไฟไฟฟ้าที่บ้านเนี่ย
ก็ต้องใช้จากแบต ที่ได้มาจากรถ แบตรถครับ ครับ
แล้วเวลาที่แบตมันใกล้จะหมดอย่างนี้
พ่อก็ต้องขับรถเพื่อที่จะชาร์จแบตในรถด้วย
มันก็ต้องวิ่งไปรอบอีกอะสิครับ
วิ่งรอบบ้านครับ รอบบ้านรอบหนึ่งแล้วก็มาจอด
เมื่อเราได้กระแสไฟต้องแลกมาด้วยน้ำมันรถ
แล้วถ้าพ่อไม่มีเงินเติมน้ำมันรถทำไง
ก็จอดไว้ครับใช้เทียนครับ
เวลาบ้านที่พักนะครับเห็นบอกว่าเป็นยังไงเป็นปูน
เป็นปูนครับ หน้าต่างอย่างเดียวครับ

ไปอยู่ที่เดียวกันนะครับอยู่ที่กระท่อมครับ
กระท่อมนี่เป็นของใครเป็นที่ของใครฮะ

เขาก็ให้เราปลูกกระต๊อบอยู่ตรงนั้นกัน
ครับขอขอเขาอยู่
ถ้าไม่ขอผมก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหนครับ
ถ้ายามที่มันหน้าหนาวหน้าอะไรอย่างนี้
ยังพอทนได้ในบ้านหลังนั้นที่เป็นบ้านปูน

แล้วประเทศไทยเราก็คงจะทราบดีนะ

ก็เลยอยากจะบอกว่าด้วยอาชีพที่พ่อขายลูกโป่ง ครับ
ขายลูกโป่งเนี่ยก็เลยต้องมีรถคันนี้นะครับ
ที่เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งแสงสว่างครับ

เวลาที่ออกไปก็กระเตงกันไปหมดนี่เลย

ไปขายที่ขายกันไกลไหมครับ
ประมาณสี่ห้าร้อยโลครับ

ก็คือมีงานวัดตรงไหนก็แวะขาย

ที่หยุดแล้วขาดรายได้เลยมีไหมครับ?

ฝนตกไปขายตลาดนัดคลองถมก็ไม่ได้ครับ

แล้วเราขายกันยังไงแบ่งกันขายไหมหรือว่า

เด็กเนี่ยผู้หญิงด้วยนะลูกสาวทั้งนั้นเลย

ใครขายเก่งที่สุดลูก

บอกน้องแนนขายเก่งเหรอลูกขายลูกโป่งอะ

หนูยังไงลูกเวลาที่หนูขายหนูพูดยังไง

แล้วขายได้ไหมลูกขายได้ไหม
บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้
รู้สึกยังไงครับที่ต้องพาครอบครัวมาลำบากอย่างนี้

มาพามาก็ญ้อนบ่มีอะครับ
ลำบาก อยากให้ลูกมีอนาคต แม่ลัง และแม่ลังล่ะครับ ปกตินี่คือแบ่งเบาหน้าที่อะไรบ้างครับทำอะไรบ้าง
ก็เลี้ยงน้องทีกับพาลูกไปขายของ
ก็คือลูกก็ต้องติดอยู่กับแม่

แต่เวลาที่แยกกันขายของแม่ก็จะนั่งขายอยู่ที่ท้ายรถ

เคยท้อในชีวิตไหมครับแม่?
เคยค่ะ แต่ว่าก็สู้เพราะครอบครัว เพราะลูกค่ะ
ลูกเขาเป็นผู้หญิงอย่างนี้แม่ตั้งแต่เล็กเลย
คือเข้าใจเด็กผู้หญิงอะนะว่าบางทีก็อยากจะเล่นตุ๊กตา
เล่นอะไรบ้างของเล่นเขาเคยลบเล้าเขาเคยอยากได้บ้างไหมครับ
ค่ะ เห็นแม่บ่มีนี่คือบ่บ่งอแงบ่เขียวค่ะคัน

บางครั้งก็มีค่ะ บางครั้งก็บ่มี

ก็บ่อยค่ะ
พี่หล่อ คือจริงแล้วเนี่ยเวลาที่ไม่มีกินเลยเนี่ยครับ

ผมไปขอขอคนข้างบ้านนะครับ

ข้างบ้านพี่รู้สึกยังไง?
รู้สึกสะท้อนใจเจ้าของครับ
คือยังเราเบิดทางแล้วครับ

การที่จะเดินไปขออะไรแต่ละอย่างเนี่ยนะครับ

แล้วก็ขอของกินเนี่ย ถ้าพ่อคนนี้หรือผู้
แสดงว่าครอบครัว อด จนคนในบ้านเนี่ยไม่มีจะกินพ่อต้องยอมขอโทษนะฮะ ต้องยอมด้านหน้าไป คือถ้าไม่

ครัวของเรา ผม ครับผม
พี่นะพี่หล่อนะ พี่หล่อครับเห็นบอกว่ามีคนสร้างห้องน้ำให้ด้วยเหรอครับ?

ห้องอาบน้ำนี่คือเพิ่นขี่รถไกลไปไกลมาเพิ่นเห็นน้องเมย์อาบน้ำกลางแสงสว่างแบบ
บ่มีหยังปิดค่ะ เพิ่นเห็นก็เลยมา อั่น เอาสังกะสีเก่าเก่าเพิ่นมาแอ้มให้น่ะจ้ะ

ก็คือว่ามาติดต่อน้องเมย์ไปร้องเพลงก็ไปเรื่อยไปมาไปมา มื้อนั้นเพิ่นบัดกายไปเห็นน้องเมย์อาบน้ำก็เลยมาสร้างให้นะจ๊ะ
ขอบพระคุณมากนะฮะนี่ก็คือความมีน้ำใจของของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ
คุณผู้ชมครับด้วยภาระของครอบครัวนี้นะฮะที่ต้องตะเวนไปขายลูกโป่งตามสถานที่ต่างค่ำไหนก็นอนนั่น
แล้วก็ฐานะทางการเงินก็เหมือนไม่ค่อยจะดีเพราะฉะนั้นก็เลยมีอุปสรรคต่อการศึกษาของเด็กๆเด็ก
เด็กก็เลยต้องออกจากโรงเรียน ไม่มีใครได้เรียนหนังสือแล้วเหรอครับตอนนี้?
บ่มีเลยครับ

เสียใจไหมลูกที่ไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนกับเพื่อนเขา
ไม่เสียใจค่ะ อย่างน้อยหนูก็ได้อยู่กับพ่อแม่ค่ะ

รู้สึกยังไงก่อนพี่เอถามหน่อยว่าตอนที่หนูออกจากโรงเรียนหนูรู้สึกยังไงลูก
ก็เป็นห่วงครอบครัวค่ะ แต่หนูก็เลยตัดสินใจออกจากโรงเรียนมาช่วยพ่อแม่ขายของค่ะ
เพราะว่าถ้าเราเรียนไปเนี่ยก็เป็นภาระกับคุณพ่อคุณแม่เรา ตัดสินใจออกก่อน ค่ะ

เสียดายค่ะแต่หนูไม่เสียใจค่ะที่ ตัดสินใจออกมาช่วยพ่อแม่
แนน แล้วหนูล่ะลูก ค่ะ
เดี๋ยวหนูโตไปหนูค่อยไปเรียนกศนเหมือนพี่เมย์ก็ได้ค่ะ
หนูไม่เรียนก็ได้เพื่อครอบครัวเดี๋ยวหนูโตไปแล้วก็ค่อยไปเรียนกศนเหมือนอย่างพี่เมย์ก็ได้
แม่ แล้วส่วนน้องทีล่ะจ๊ะแม่วางอนาคตของลูกไว้ว่ายังไง
แม่ก็ให้น้องทีได้เรียนค่ะ เพราะพี่เขาบ่ได้เรียนแล้ว
หล่อครับแล้วที่ตอนนี้ครอบครัวของเราที่กำลังประสบวิกฤตอยู่เลยคืออะไร
หากิน มีหนี้ไหมครับที่บ้าน บ่มีแสงสว่างครับ

อยู่สี่พันห้าครับ
รวมแล้วกับหนี้รถเป็นเจ็ดหมื่นครับ
เอ้าถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตในวันนี้

แล้วก็จะให้ลูกเรียนครับ

ให้อนาคตกับเขาครับ

อยากให้ลูกมีอนาคตทางการศึกษา

คนบ้านใกล้เรือนเคียงลูกเขาได้เรียน

ต้องเข้าใจหัวอกของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะครับ

อาชีพหาเช้ากินค่ำนะครับที่ว่าลำบากแล้ว
แต่ถ้าลองไม่ได้กลับไปนอนที่บ้านทุกคืน
ทุกคนในครอบครัวนี้

ผมว่าถ้าไม่รักกันจริง
ครอบครัวก็คงไปกันคนละทิศละทาง
คงไม่ร่วมต่อสู้กันไม่ร่วมเดินทางด้วยกัน
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวนี้นะครับ
ครอบครัวของพ่อหล่อแล้วก็แม่ลัง
ที่จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิต

เพื่ออนาคตทางการศึกษากับลูกได้หรือไม่
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ คำใด บอกช่วงเวลาต่างจากคำ